ตอนนี้ในสังคมออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งในเรื่องของการเล่นไฮโล
แต่ว่าคนที่ร่วมวงไฮโลมีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อกั๊กสีดำเขียนว่ากรมการปกครอง
ไปนั่งร่วมวางเงินไปแทงไฮโลอยู่คำถามคือเขาเป็นใครเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
แล้วถ้าเป็นไปทำอะไรตรงนั้นไปดูคลิปก่อนครับ
สาม หกหกหกสองเอี่ยวมา เสียแล้วกับแม่
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ คุณผู้ชมก็ได้ดูคลิปไปแล้วนะ
เล่าให้ฟังแบบนี้นะก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อยู่ตรงกลางใส่เสื้อกั๊กนะกรมการปกครองวางเงินอะ
หกตำหกสองเอียวอะไรก็ว่ากันไปอันนี้คือวงไฮโล
นักพนันสักเจ็ดแปดคนหญิงชายร่วมกันเล่นกันอย่างสนุกสนาน
อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็คลิปนี้ถูกแชร์ไปโอ้โห
ถูกวิภาควิจารณ์ว่าเอ๊ถ้าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจริงอะ
มันก็คือไม่เหมาะสมแหละนะฮะทีมข่าวนะฮะก็โทรไปถามแหละ
คนในคลิปนะเปิดเผยได้แล้วชื่อจริงคือนางราแพนชิดบุตร
ประหลัดอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามก็บอกว่าก็เป็นบุคคลในคลิป
เธอก็บอกว่าคลิปนี้ถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
วันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฟังให้ดีนะเธออาสาเข้าไปเป็นสายให้กับทางจังหวัด
อืมในการจะหาข้อมูลจับบ่อนการพนันไฮโลก็เลยเข้าไปยืนยัน
ไม่ได้ไปเล่นเพื่อความสนุกแต่ไปเป็นสายให้เท่านั้น นะฮะ
ระหว่างเล่นได้สักพักหนึ่งเธอก็ออกมาแล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่
บุกเข้าไปจับกลุ่มคนในวงไฮโลทั้งหมดเลยนะจากนั้นวงพนันไฮโลอันนี้ก็แตกกระเจิงครับ
น่าเสียดายที่ไม่สามารถจับกลุ่มใครได้เลยนะฮะอะส่วนคลิปที่ปรากฏ
คาดว่าเขาบอกว่าน่าจะมีผู้ที่ไม่หวังดีเสียผลประโยชน์แอบถ่ายแอบปล่อย
เพราะไม่พอใจที่เธอเนี่ยบุกเข้าไปเล่นด้วยไปหาข่าวแล้วก็แจ้งคนเข้าไปจับกลุ่มนักพนัน
ซึ่งเธอเองก็เตรียมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เอาคลิปเธอไปปล่อยด้วย
เธอว่าอย่างนี้นะ อ่าอ่าทีนี้ไปถามนายอำเภอเชียงยืนหน่อย ไปสืบเนาะไปสืบ ค่ะ
นายฉลองพึ่งโคกสูงนายอำเภอเชียงยืนบอกว่าตอนนี้เนี่ยตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ยืนยันว่าจะรู้ผลในสิบห้าวัน แล้วก็มอบหมายให้ปลัดอำเภอคนนึงเนี่ย
ในฐานะเป็นกรรมการและเลขานุการสอบข้อที่จริงเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสภ.เชียงยืน
เพื่ออะไรดำเนินคดีอาญากับนางราแพน ก็คือประหลัดเนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ย นะ ค่ะ
เพราะว่ามีหลักฐานเป็นภาพปรากฏชัดเจนว่าไปร่วมเล่นด้วยนะฮะ
ขณะที่ตำรวจก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปไปดูจุดที่เกิดเรื่องในคลิปเนี่ยในบ่อนเนี่ย
นะในบุคคลที่เล่นกันอยู่ใน เจ็ดแปด คนเนี่ยเพื่อออกหมายเรียกมาให้หมด
ร่วมรับทราบข้อกล่าวหาก็คือการเล่นพนันไฮโลฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินก็คือมั่วสุมกันเกินห้าคนขึ้นไปนะครับ
เอาเป็นว่า ก็ผิดนะฮะทั้งคนใส่เสื้อกั๊กแล้วก็ทั้งชาวบ้านที่ไปร่วมเล่นกันนะครับ